ทีนี้ข่าวนี้ที่จะเล่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนค่ะ
ดิฉันไม่แน่ใจว่าเป็นพฤติกรรมเรียนแบบหรือเป็นพฤติกรรมความคึกขนองส่วนตัว
จำได้ไหมคะในกรุงเทพมหานครผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ส่วนนี้ผู้ชายคนนี้ทำคล้ายกันเก๊ะเลย
เอามือค่ะไปแตะน้ำลายแล้วเอามือของตัวเองไปป้ายที่กระจกที่ร้านสะดวกซื้อ
ดิฉันเชื่อว่าหลายคนตั้งคำถามโรสลินบอกสักที

สองไอ้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ไหน
คุณผู้ชมเดี๋ยวบอกแน่นอนนะคะ
บอกแน่นอนค่ะเพราะถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัว
เอาล่ะชี้พิกัดปักหมุดกันก่อนเลย
ผู้ชายคนนี้ทำพฤติกรรมแบบนี้ที่ร้านสะดวกซื้อ
ภายในซอยชุมชนสวัสดีอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ใครใกล้ที่นั่นแล้วเคยใช้บริการที่นั่น
แล้วเคยเอามือไปสัมผัส
ตอนนี้จิตใจตุ้มต่อมแล้วนะ

ประเด็นที่สองที่อยากรู้ผู้ชายคนนี้เป็นโควิดหรือเปล่า
คำตอบนะคะตำรวจเอานำตัวไปฝากขัง
ไปขังหนึ่งคืนไปตรวจเชื้อโควิด
ปรากฏว่าผลตรวจไม่พบเชื้อโควิดค่ะ

หลายคนโล่งใจถอนหายใจเฮือกใหญ่เลย

ชายคนนี้อาศัยอยู่ในระแวกนี้เป็นประจำ
ลักษณะคือเหมือนคนสติไม่สมประกอบ
แต่ก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับใคร
แต่พอมาเห็นว่าชายคนนี้ทำพฤติกรรมดังกล่าวก็กลัวกันสิ

เพราะก็ไม่รู้ว่าเขาป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
เอาล่ะ สองคำถามที่ตอบไปแล้วสบายใจได้

แล้วชี้พิกัดให้แล้วว่าที่เขาทำเนี่ยตรงไหนอย่างไรนะ